ขยับมาที่ลูกทุ่งอินหนุ่มอินดี้กันบ้างเสียงดีมากเลยคนนี้เบ้นเมืองเลย
ล่าสุดเนี่ยได้รับโชคสองชั้น

เออนะคะเจ้าของเพลงร้อยสองร้อยล้านวิวคนนี้
มีเรื่องมาบอกจ้ะ
โชคชั้นแรกนะก็ถือว่าเป็นเพลงที่แบบว่าเจ็บเน็บเอว
ก็คือประมาณว่าเจ็บมันเจ็บติดตัวมันเจ็บแบบเจ็บเหลือเกิน
เออเจ็บไม่จางหาย เล็บเน็บแอล
ยอดวิวทะลุสิบล้านวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัวนั้นบอกดีใจมากเลยที่หลายคนให้การตอบรับดีเกินคาด
ซึ่งเร็วนี้ค่ะก็จะปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาให้ติดตามกัน

ตอนนี้นอกจากจะเป็นนักร้องแล้ว
ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อป้ายแดงเรียบร้อย

งานนี้คุณพ่อเปิดใจเล่าให้ฟังนะคะว่าอุ้ยดีใจมาก

น้ำตามันไหลออกมา สัญญาค่ะจะตั้งใจเลี้ยงลูกคนนี้อย่างดีที่สุด
โอ้โหเดี๋ยวอันนี้ทำคอนเทนต์ใช่ไหมอันนี้คืออดตลับขับตะนอน
พ่อตาค้ำไปหรือเปล่าเออนะคะ
ส่วนแพลนลูกคนต่อไปคาดว่าอีก สามสี่ ปีค่อยมีอีกคนจ้า
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจคือเวลาเราแบบ เห็นเห็นหน้าลูกแล้วมันรู้สึก ยิ้มตลอดเลย
อันนี้เป็นแบบว่า ลูกคนแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้กำลังใจ
ครับเพราะ แต่ว่าเวลาร้องเพลงเราจะเหนื่อยเหนื่อยในการทำงานเนอะแต่
เป็นกำลังใจให้คุณพ่อมือใหม่ด้วยนะคะ